เดือนนี้เดือนหน้าแล้วก็กุมภาพันธ์

คือเอาจริงนะตอนนี้หายใจเริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเค
ใช่ ครับผมแต่ว่าเรื่องดราม่านี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ใช่ค่ะ
นักเรียนหญิงเนี่ยเหมือนกับเถียงกับครูผู้ชายคือ
คือผู้ชายเนี่ยสั่งทำโทษทำกิจกรรมตอนเช้าใหม่ทั้งหมด
ก็คือต้องอยู่กลางแจ้งแล้วน้องผู้หญิงบอกว่า

ใช่มันเยอะนะคะคุณครู

นะฮะแต่น้องเขาก็มีเหตุผลของเขา
คุณผู้ชมสงสัยว่าแล้วที่นักเรียนบอกว่าให้ครูสวมแมสทำไม
คือคุณผู้ชมครับเคยสวมแมสขึ้นบันไดไหมฮะ
หรือเคยสวมแมสทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบมันเหนื่อย
มันเหนื่อยกว่าปกติแต่ที่เรากลัวเรากลัวโรค
นี่แหละฮะอาจารย์ตะโกนสั่งนักเรียนให้ทำกิจกรรมเข้าแถวใหม่กลางสนาม
ตั้งแต่ร้องเพลงชาติสวดมนต์แล้วก็ร้องเพลงมาร์ชของโรงเรียนนะครับ
โดยใช้คำไม่สุภาพแล้วย้ำว่าร้องให้เสียงดังฟังชัดนะ
จากนั้นนักเรียนในคลิปก็ยกมือแย้งคุณครูครับ
โดยให้เหตุผลบอกว่าช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะค่ะอาจารย์คะ
แต่นักเรียนปฏิเสธแล้วก็บอกว่าครูสวมแมสด้วยสินะครับอย่างที่ผมบอกไป
แมสทำอะไรเนี่ยร้องเพลงหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเนี่ยมันเหนื่อย

แถวอุดมศุกร์กรุงเทพมหานครครับ
ผู้โพสต์ระบุข้อความว่า

แต่โรงเรียนก็ยังไม่เลิกการเข้าแถวกลางสนาม
แล้วเข้าแถวร้องเพลงเสียงไม่ดัง

ก็เลยคุยกับครูแบบในคลิปค่ะ
คิดเห็นว่ายังไงผมรออ่านนะฮะ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่โรงเรียนดังกล่าวนะครับ
ซึ่งทางโรงเรียนชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ในคลิปเนี่ยเกิดจากอาจารย์เนี่ยเห็นว่านักเรียนม หกนะครับ
ซึ่งมีกว่า สี่ร้อย คนเข้าแถวไม่เรียบร้อย
เด็กโตอะธรรมดาคุยเสียงดังนะฮะ

สมัยผมเด็กก็เคยนะโดนแบบนี้

นักเรียนชั้นอื่นที่เข้าแถวเรียบร้อย

คือมีการใช้คำพูดไม่ดีกับนักเรียนนะครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนก็ตักเตือนอาจารย์แล้วล่ะ
ส่วนกิจกรรมหน้าเสาทงนะครับทางโรงเรียน

หรือในอาคารแทนกลางสนามแล้ว

คือมันก็เป็นสิทธิ์ในการโต้แย้งนะครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนเองก็ต้องประเมินสถานการณ์ต่าง
มันเกิดขึ้นรอบตัวด้วยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
กับที่จะให้น้องเขาทำแบบนี้
บริบทหรือว่าปัจจัยในแต่ละวันมันก็เปลี่ยนไป
โดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศที่มันย่ำแย่อยู่ตอนนี้